คุณผู้ชมคะตอนนี้เวลาสักประมาณ
ใกล้จะบ่ายสามโมงแล้วเนอะสิบห้านาฬิกา
ไม่รู้คุณผู้ชมยังทานอาหารหรือทานอะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะ
แต่ว่าอยากจะมาเล่าให้ฟังถ้าทานอยู่ขออภัยด้วยนะคะ
สาวคนหนึ่งค่ะเธอโพสต์คลิป
บอกว่าไปสั่งผัดพริกแกงหูหมู พี่ปอเคยทานไหม เคยค่ะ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
มาอีกทีนึงคุณผู้ชมค่ะแล้วจ้องเข้าไปใกล้ใกล้ ค่ะ
ซูมดูหน่อยมันใช่อะป่ะ เออ
มันใช่ไหมอะนี่อะแล้วขนตางอนฟิ้วมาเลย
หลายคนเห็นบอกขนลุกจริงๆผู้ใช้ TikTok คนนึงก็เอาไปโพสต์ไว้ค่ะ
แล้วมีข้อความระบุแบบนี้ว่ากินอยู่ดีๆหนูจ๋าแม่อิ่มละเออ
ทีมข่าวของเราสอบถามกับเจ้าของคลิปนี้นะเธอเล่าให้ฟังแบบนี้
เธอสั่งอะข้าวเที่ยงมาที่โรงอาหารของบริษัท
เมนูที่เธอสั่งอย่างที่บอกผัดพริกแกงหูหมูแหม่ตอนกินก็อร่อยดี
กินไปกินมาเอ้าเฮ้ยนี่อะไรมีขนตาแว๊บแพมมาด้วยในจานอาหารของเธอ
เธอบอกเห็นแล้วอิ่มทันทีไม่อยากกินต่อ
ตอนแรกตกใจไม่รู้เป็นอะไรแต่เพื่อนเธอแหละบอกว่าไม่เป็นไร
อันนี้มันขนตาหมูแต่ยังไงเธอก็กินไม่ลงแล้ว
ใช้คำว่าเห็นแล้วมันสยองจริงนะหลังจากเจอเจ้าสิ่งนี้ไป
ก็ไปแจ้งกับหน่วยงานที่ดูแลร้านอาหารนะคะให้ปรับปรุงเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกแหละ
แต่คนที่เข้ามาดูคลิปเขาก็มาคอมเมนต์กันเต็มเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ขนลุกเหมือนกันค่ะ บางคนก็แซวว่า อืม งอนมาเชียร์ ยิ่งกว่าขนตาคนซะอีก ค่ะ อะ
หรือบางคนก็ถามว่าแหมคุณพี่ใช้มัสคาร่ายี่ห้ออะไรคะอืมนะก็ยังอารมณ์ขันกันได้อยู่เนอะ
ฉันก็เพิ่งเคยเห็นขนตาหมูใกล้ขนาดนี้
เอาตรงนะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าไอ้หมูเขามีขนตา
ถ้ามันเป็นหมูก็โอเคแล้วค่ะก็ยังเป็นหมูนะ